ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะครับ
ประกาศรายชื่อ ยี่สิบ คนสุดท้ายออกมาแล้วนะครับ
ประตูมีนนม่วงงามกับขวัญชัยสุขล้อม
กองหลังครับนำมาโดยชินพัฒน์ลีอ่อและสุริยาสิงห์มุ้ย
สองผู้เล่นจากเชียงรายนะครับรวมไปถึงวรวุฒินามเวชจากการท่าเรือแล้วก็สริงคารพรมสุภะจาก
เมืองทองยูไนเต็ด กองกลางครับนำโดยชัยวัฒน์บูราณพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลสองผู้เล่นจากเชียงรายสุภโชคสารชาติจากบุรีรัมย์นพพลพลคำนะครับของโปลิศเทโรและวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากชลบุรีส่วนใหญ่เป็นแกนหลักจากชุดซีเกมอยู่แล้วนะครับกองหน้ามีสองคนก็คือเจรบสัมภาวดีจากเมืองทองและสุภชัยใจเด็ดของบุรีรัมย์ครับทีมไทยจะออกเดิน
ทางไปอินโดนีเซียนะครับในวันพรุ่งนี้ก็คือวันแม่แห่งชาตินะครับสิบสอง สิงหาคม แล้วก็ลงเตะเกมแรกกลุ่ม บี กับกาตาร์ สิบสี่ สิงหาคมเวลา หนึ่ง ทุ่ม
ในกลุ่มบีไทยอยู่ร่วมสายกับอูสเบกิสถานบังคลาเทศแล้วก็กาต้าครับ
ความเคลื่อนไหวของทีมยิงปืนไทยชุดเอเชียนเกมกันบ้างครับ
ภายใต้การดูแลของทีมงานชุดเฉพาะกิจแต่งตั้งโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ก็ส่ง สิบสาม นักแม่นปืนเข้าร่วมนะครับนำโดยนภัสวรรณอย่างภัยบูลดีกรีแชมป์โลก
ปืนสั้นสตรีนะครับกับทางธัญพรพฤกษากรอดีตปืนสั้นอัดลมสิบ
เมตรหญิงมือเจ็ดของโลกภายใต้การคุมทีมของสารวุฒิวังพลับที่ตั้งเป้า
เข้าไปถึงรอบไฟนัลในทั้งสิบอีเวนต์ที่มีการชิงชัย
แล้วก็หลังเสร็จสิ้นเอเชียนเกมปลายเดือนสิงหาคมจะเดินทาง